คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้มีใครไปถนนเลียบชายหาดแสงจันทร์ที่อำเภอเมืองระยองกันบ้างหรือเปล่า
อยากฝากถึงวัยรุ่นไม่รู้ว่าเป็นวัยรุ่นท้องถิ่นหรือเปล่านะคะ
หรือใครที่เห็นเหตุการณ์ เหตุการณ์นี้ค่ะมีวัยรุ่น สามสิบ คน ครับ
รุ่นบ้างไม่รุ่นบ้างแหละผู้ใหญ่ก็มีบ้างแล้ว
ขึ้นกระบะกันมาขี่มอเตอร์ไซค์กันมารุมกระทืบวัยรุ่นสี่คน
รุ่มสี่นะคะดีนะคะเขาไม่ตายเอา
ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเอาคลิปเหตุการณ์ไปแจ้งความเรียบร้อยแล้ว
คือในคลิปจะเห็นพฤติกรรมชัดเจนมากเลยค่ะ
เห็นไหมคะทั้งลากทั้งตีทั้งกระทืบแล้ว
พวกนี้มันจะขึ้นกระบะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขับรถหลบหนีกันไป
ปล่อยสี่คนนี้โดนรุมสกรรมนอนพับคอพับคออ่อนอยู่ที่พื้นนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมานี่แหละส่งท้ายปีเก่า
รับปีใหม่แต่ถ้านิสัยกลุ่มนี้ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยสงสัยจะได้ไปปีใหม่กันอยู่ในห้องขังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
ผู้ปกครองของสี่วัยรุ่นที่ถูกรุมทำร้ายอะค่ะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความกับตำรวจสภ.เมืองระยองนะคะ
เพื่อจะเอาผิดกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ หนึ่งในสี่คนนี้โดนเรียกว่าโดนหมัดโดนศอกโดนเข่าโดนเท้าโดนทุกอย่างอะจนหน้าผากนี่บวมปูดเลยนะคุณ
เขาเล่าให้ฟังเขาบอกว่าก็ตั้งใจจะไปนั่งเล่นรับลมทะเลเนาะ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับเพื่อนๆ เขากับเพื่อนไปกันสี่คน แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอีกสามคน ขี่มอเตอร์ไซค์มานั่งเล่นริมชายหาดแสงจันทร์
นั่งกันอยู่ดีๆ อยู่ๆก็มีกระบะสี่ประตูแล้วก็มีแก๊งวัยรุ่นนั่งมาเต็มหลังรถเลยค่ะกับมอเตอร์ไซค์อีกสองคันมาจอดอยู่กลางถนนแล้วทุกคนพร้อมใจกันลงจากรถตะโกนถามบอกว่า พวกมึงเบิ้ลเครื่องรถมอเตอร์ไซค์ใส่ทำไม
เขาหันไปฟังยังไม่ทันได้อ้าปากตอบมาแล้วหมัดกับเท้าลอยมาก่อนเลยหลังจากนั้นไม้เบสบอลก็มาค่ะแล้วกลายเป็นว่าสามสิบรุมสี่ทั้งต่อยทั้งเตะทั้งกระทืบทั้งฟาดยำอยู่แบบนั้นน่ะโชคดีของ
น้องสี่คนนี้คืออะไรรู้ไหม กู้ภัยสว่างพรกุศลอะเขามา
พอดีครับไอ้แก๊งวัยรุ่นแก๊งเนี้ยมันเลยขึ้นรถแล้วก็

เราหนีไม่ทันนะ ฮะ ตอนนั้นเรา หนีไม่ทัน หนีไม่ทันครับ
ทำอะไรอยู่ เรานั่งรถอยู่หรือยังไง ก็กำลังนั่งรถ
ปูดบวมนั่นน่ะดูคุณดู ม่วงเลยแล้วเป็นรอยแบบ
คือนี่เป็นการตอกย้ำชัดเจนเลยว่าจุดที่เขาถูกกระทำมันคือที่หัวหัวนี่จุดตายนะคุณ
ได้คุยกับน้องผู้หญิงอีกคนนึงด้วยนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์
น้องบอกว่าตอนนั้นน้องก็รีบโทรแจ้งตำรวจแล้วค่ะว่ามีคนถูกทำร้าย
แต่เป็นจังหวะที่ตำรวจยังไม่มาแล้วพี่กู้ภัยเขามาก่อนพอดี
เขาบอกว่าโชคดีมากเลยนะที่พี่กู้ภัยมาทันเวลาไม่อย่างนั้นเนี่ยเผลอจะถึงตายเอาอะ
เพราะว่ากลุ่มที่เข้ามาทำร้ายเนี่ยคือไม่ได้มีแค่มือแค่เท้าแค่เข่าแค่ศอก
ไม้เบสบอลมันก็มาแล้วไม้เบสบอลมันของแข็งอะคุณ
และตั้งใจฟาดที่หัวกระทืบที่หัวอย่างที่เห็นในคลิป
แม่ของหนึ่งในสี่บอกแม่รับไม่ได้ แม่เลี้ยงลูกแม่มาไอ้พวกนี้มันเป็นใคร
กระทืบมาทำร้ายลูกแม่แบบนี้แม่ไม่ยอมแม่คิดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่นี่แหละ
เพราะที่ผ่านมาก็พอจะได้ยินชื่อเสียงเรียงนามมาบ้าง
วัยรุ่นท้องถิ่นก็มีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันบ่อย
แม่บอกเลยนะว่าขอให้คุณตำรวจจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะแม่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไม่ว่ายังไงแม่ไม่ยอมเด็ดขาด
เรื่องต้นชุดสืบสวนบอกว่าตอนนี้กำลังหาเบาะแสอยู่
เพื่อเตรียมที่จะจับตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
จริงแล้วถ้าไล่ดูจากกล้องวงจรปิดน่าจะหาไม่ยาก
เพราะคิดว่าน่าจะมีกล้องที่เห็นชัดแล้วก็เห็นทะเบียนรถอะ ครับ
ว่าเป็นรถของใครแล้วก็สืบสาวไปเรื่อย
ภาพในกล้องเนี่ยก็ใช่ว่าจะเบลอนะ อืม
ถ้าเป็นคนที่รู้จักหรือว่าเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองอะ
เห็นคลิปปุ๊บรู้เลยนะว่านี่ลูกหลานตัวเองหรือเปล่า